คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เกิดฝนตกหนัก
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงเย็นนะครับ

แต่ต้องไปติดแงกบนท้องถนน

หลายคนเครียดคุณอาริยาเครียดไหม?

เลิกรถปลดทุกข์สี่โมงครึ่งแล้วก็สี่โมงสามสิบห้าปั๊บกลับบ้าน

โอ้โหโชคดีถึงบ้านก่อนฝนมา
น้องฝนมาช้ากว่าคุณอาบริยา
แต่ว่าเมื่อวานหลายคนที่ไปติดอยู่บนท้องถนนโอ้โหเครียดจริง
อยู่บนรถ สองสาม ชั่วโมงทำอะไรคุณ
ก็มีสายบันเทิงสายบันเทิงเขาไม่เครียด
เขามาจัดอะไรให้ดูแบบสนุกสนานเหรอ?
คือจริงเขาก็เครียดแหละแต่เขาบอกโอ้ทำไงดี
ก็ต้องทำใจสิอยู่บนรถรถมันติดแบบนี้

เขาแชร์คลิปนี้กันในโลกโซเชียลเมื่อวาน

สวัสดีกรุงเทพนะฮะ

ร้อยสิบนะฮะ ต้อนรับสมาชิกเก่าสองท่านนะฮะ

คุณมวลน้ำกับคุณเรือการระบาย
นะฮะ เตือนทุกท่านนะฮะ ขับรถขนาดน้ำท่วมน้ำขัง
ใช้สมาธิในการขับรถนะ เพราะมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่
ห้ามเล่นมือถือ ห้ามถ่ายคลิป ห้ามอัดวิดีโอนะฮะ

สวัสดีคนโสดที่อยู่ในโหมดโชว์เครื่องเสียงรถยนต์ทุกท่านนะฮะ
เป็นยังไงล่ะครับทีมงานสายบันเทิงมาภาคเสียงซะเลยฮะ
ดูแบบนี้แล้วมีความสุขเหมือนเป็นดีเจแบบดีเจรถบั๊มอะ
แล้วก็เปิดเพลงด้วยค่ะ แต่ก็แก้เครียดให้เราได้นะ
ใช่คุณคือรู้เลยสภาพนี้แถวหมู่บ้านนี้ฉันเลยเนี่ย
ฝนตกแบบนี้เลยเนี่ย ใช่ ค่ะ ใช่ไหมแล้ว น้ำท่วม แบบนี้ ขับลุย แบบนี้ นะฮะ นี่คุณผู้ชมส่งมาบางแคตอนเช้าไม่ตกค่ะกรุงเทพ ชีวิตที่ดี สถานการณ์เป็นเรือ
ตกเย็นเมื่อวานค่ะ ตกดึกถึง สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะคะนะฮะ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับหนุ่มคนนี้ผันตัวมาเป็นดีเจเฉพาะกิจนะคุณ
ก็แก้เครียดบนรถด้วยวิธีการนี่แหละภาคไปด้วยขับรถลุยน้ำไปด้วย
แต่เขาบอกว่าก็ต้องระมัดระวังอันตรายนะสิ่งที่ผมห้ามไว้เนี่ยผมทำเองหมดเลย
ขับรถลุยน้ำแล้วก็ถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถครับความยาวประมาณสี่นาที
ขณะฝนตกและมีน้ำท่วมขังในพื้นที่หมู่บ้าน
สัมมากรรามคำแหงร้อยสิบแถวบ้านคุณอริยา

พร้อมระบุข้อความว่าสวัสดีทีมงานสายบันเทิง

ชาวเน็ตก็แสดงความคิดความเห็นเป็นทางเดียวกันแล้วฮะ
อย่างที่คุณอริยาบอกมันก็แก้เครียดได้เป็นอย่างดี
ใช่ค่ะฟังแล้วก็เพลินเหลือเกิน
คืออยู่บนรถน่ะสภาพการจราจรก็ติดฝนก็ตกนะฮะ
ก็ไม่รู้จะทำใจกันยังไงดีเปิดเพลงฟังก็แล้วนะครับ
ก็มีวิธีในการผ่อนคลายยังไงคุณผู้ชมบอกต่อกันหน่อย